เขาบอกว่าเป็นพ่อปู่บาธา

บอกว่าเป็นเท้าอันศักดิ์สิทธิ

พอแชร์กันไปทีแรกนะคนก็ถามว่า

ทีนี้โอ้โหแชร์กันไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก

มาเป็นประเด็นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ

เพราะว่าคลิปนี้ยาวประมาณสักนาทีกว่านะคะ

คือเหมือนกับว่าแต่งตัวคล้ายกับเป็นร่างทรงองค์เทพ
ก็นั่งห้อยเท้าลงมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ

แล้วก็ลักษณะเหมือนกับใช้ปากเนี่ย
มีการอมมีการดูดนิ้วโป้งเท้า

เขาก็เอาผ้ามาเช็ดนิ้วโป้งเท้าที่อม

ก็ขยับเข้าใกล้แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดนิ้วโป้งเท้าเหมือนกัน

ทีนี้คลิปนี้คนเขาแชร์เยอะ

เนื้อหาเขาก็ระบุประมาณว่า

อ้างรักษาโรคด้วยการดูดดมอมหัวแม่เท้า
บอกว่าสามารถรักษาได้ทุกโรค คือให้ทั้งลูกศิษย์เอ่ยทั้งผู้ป่วยเนี่ยนะคะ มาทำแบบนี้ แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย ใช่ครับเนี่ย
โพสต์ไว้บอกโผล่อีก พ่อปู่บาธาใช้วิธีการให้ลูกศิษย์ดูดอมอะไรเนี่ยแหละครับ
คนก็นึกว่าเป็นบ้านเราหรือเปล่า

ทีมข่าวของเราก็ต้องไปตรวจสอบ

ที่วัดพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี หรือว่าวัดแขกแถวๆสีลมเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้ไปถึงก็ไปสอบถามแหละว่าจริงแล้วอันนี้มันคือพิธีกรรมอะไร
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของทางวัดเนี่ยเขายังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูล
คือบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันลองไปสอบถามที่วัดวิศนุแถวสาธรณ์
เป็นวัดแขกเหมือนกันให้ลองไปถามที่นั่นดู

ค่ะ แล้วก็ไปถึงเนี่ยก็พบกับพระอาจารย์บินเดซัวดี้ประสาทสุขลาช
เจ้าอาวาสวัดเนี่ยนะคะแล้วก็ทีมข่าวของเราก็เปิดคลิปให้ดู
ว่านี่มันคืออะไรมีลูกศิษย์มาร่วมดูคลิปด้วย
ทีนี้พอพระอาจารย์เห็นสีหน้าก็นิ่งเฉย
ทีนี้เขาก็มีพูดออกมาเป็นภาษาอินเดียด้วยนะ ครับ
หลังจากนั้นลูกศิษย์เนี่ยนะคะก็คือนายเปรมนารายจันทร์เนี่ย
เขาก็เปิดเผยบอกว่าพิธีนี้ไม่ใช่ของศาสนาพรามฮินดูนะ
เป็นพิธีกรรมเอ่อ
เพราะว่าพิธีกรรมของพรามฮินดูเนี่ยเขาไม่ได้สอนให้ทำแบบนี้

คือมีการนามัศกาลที่ลูกศิษย์ไปกราบเท้าพระอาจารย์
ไม่ได้มีการทรงไม่ได้มีการทรงองค์เจ้า

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นของศาสนาอะไร
เดี๋ยวฟังเสียงลูกศิษย์หน่อยนะคะ
การอย่างเดียวเลยไหว้อย่างเดียว ได้มีการแบบแบบนี้ไหมนอกจากนมัสการอย่างเดียวแล้วมีการรักษาโรคอะไรแบบนี้ไหมครับ ไม่มีครับ ตลกอะ ใช่ครับ ก็อย่างนี้ไม่ไม่ไม่เคยเห็นไง เราคิดว่ามันตลกกันอย่างนี้แต่เป็นตลกอะ ทำไมถึงตลกครับ
ทีมข่าวของเราก็ยังอยากทราบข้อมูลอยู่นะครับ

พระศรีอริยเมตรัยที่ตำหนักย่านพระรามสอง

แล้วก็บอกตรงว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
ร่างทรงองค์เจ้าจะสามารถทำได้
เพราะหากวิธีการอมนิ้วเท้า
จะช่วยให้รักษาโรคภัยต่างได้หาย
แต่หากรักษาโรคภัยหายได้จริง
ก็ดีเพราะหมอตามโรงพยาบาล

ฟังเสียงความคิดเห็นนะครับ ถามว่าอันนั้นเป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาถ้าพูดจริงๆนะถ้าเป็นสิทธิ์เคารพนะ ในความเชื่อของเขาไม่เป็นไรความศรัทธา
แต่ถ้าแบบโอ้โหให้คนอุให้คนอมแล้วมารักษา มันมันเกินไปเปล่ามองดูแล้วอะ เกินไปแล้ว นะเกินไป อย่างนี้เขา มันเกิดจากความศรัทธามากเกินไปแล้วก็โอ้โห ยกกันขนาดนั้น ถ้าคุณลงมาถ้าเป็นเทพลงมาสร้างบารแล้วของเรานี่จะ มีคุณมีบุญบารมีขนาดนั้นนะ

แสดงว่าโรงพยาบาลไม่ต้องสร้างแล้ว
เพราะอมแล้วหายทุกโรค
อมแล้วหายทุกโรคแล้วก็เราก็ต้องโอ้โหประเทศเขา

มนุษย์เรามีกรรมเป็นของตัวเอง
ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ย่อมได้รับกรรมนั้น
คุณผู้ชมครับสิ่งเหล่านี้เป็นความคิดเห็นนะครับ
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเราก็ไม่อาจก้าวล่วงได้

อยากจะได้รับทราบข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับ
แล้วก็ความคิดเห็นต่างให้ได้มากที่สุดนะครับ
ใช่แล้วทีนี้ก็มีคนที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ

ผู้ช่วยบรรณาธิการต่างประเทศและกีฬาของหนังสือพิมพ์

คือหัวหน้าพรามสวมมงกุฎนั่งบนบันลังให้สิทธิ์ล้างเท้าให้
ผู้หญิงจะล้างด้วยผ้าขาวเฉย
ส่วนผู้ชายจะล้างแล้วจูบที่เท้าไม่ได้อม
แล้วก็คิดว่าเป็นพิธีของการ แสดงความเคารพอาจารย์อย่างสุดซึ้ง
แล้วก็เป็นการแสดงความเคารพครั้งแล้วครั้งเล่าต่ออาจารย์

หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะมีการมอบเครื่องรับรอง
แล้วก็ถ่ายทอดวิชาให้เป็นการเฉพาะ
เรื่องนี้มีเขียนเอาไว้ในหนังสือพรามบาหลีนะคะ
ก็เขาบอกว่าบาหลีจะใส่ใจกับเท้ามาก
พอตะวันตกดินเสร็จเนี่ย
จะล้างเท้าด้วยน้ำปรุงดอกไม้ทุกวัน
แล้วก็เขาก็ให้ข้อมูลว่าเป็นลัทธิบูชาเท้าพระอาจารย์

ก็คือเป็นการล้างเท้าแล้วก็จูบเท้าอาจารย์
บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติที่ยังคงทำกันอยู่นะคะ